โมงเย็นวงแตกกระเจิงทุกคนหนีเข้าป่าทีนี้หา

ข้างในมีกระท่อมอยู่นี่เหรอนะ มันเป็นอีกฝั่งหนึ่งครับ

อิงเราอิงไปไปไปสุดอย่างตรงเนี้ย

ตรงนี้แหละยายเนี่ยยายคนนี้มาด้วยกันสามคนเนี่ย เจ้าก็บอกเขาอย่างพี่แดงแกอยู่ในเหตุการณ์

ยายคนอีบอทองหายไปทั้ง สองคน แยกสองคนไป

มาทางนี้แหละ มา ไปทั้งพูน จาก
แล้วคนที่หายวิ่งไปทางไหนคะทางนี้

ไม่มีใครเห็นไม่รู้ อ๋อ

สิไปทางใดแยกทางกันเลย

ไม่รู้ยายคนนั้นไปทางไหนแล้วเนี่ยหายไปเลยเนี่ย
นี่คุณคิดดูสิตั้งแต่สี่โมงเย็นตามหากัน

กู้ภัยพงไลท์เนี่ยนะคะก็ไปตามหา
นี่เข้าไปนะในป่า
อยู่ที่บ้านทุ่งเศรษฐีที่ศรีเทพเพชรชบูรณ์นะคะ
โอ้ยไปเจอคุณยายหลบอยู่ในป่ามืด
แล้วเพื่อนตามหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ

นับจำนวนเอาครบทุกคนปลอดภัยดีนะคะ

กว่าจะหายายเจอเพื่อนนักพนันคนอื่นนี่
เขากลับไปนอนบ้านแล้วดึกดื่นป่านนี้นะคะ